แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ้โหในวันนี้นะคะเราเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยการเช็คดวงก่อนดีป่ะ

เรามาฟังกันว่าดวงวันไหนดีวันไหนไม่ดีเราจะได้เตรียมพร้อมได้ไง
ดีมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ
แต่ว่าหลังจากที่เราอัปเดตดวงกันไปแล้วเนี่ยนะคะ
โอ้โหวันนี้ประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้

กับประเด็นที่ว่าหนุ่มสาวนักศัตริย์ไหน
ช่วงนี้มีดูเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคมากที่สุด

เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำหุ่นสวยกันค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยยังอยู่กับลีลาศและอยู่เป็นสัปดาห์สุดท้าย

ไปเต้นสเต็ปที่มันที่สุดในการเต้นลีรา

แต่ว่าตอนนี้เราไปอัปเดตดวงกับหมอโจ๊กกันดีกว่าค่ะ

ต้องพริ้วนะคะ เดี๋ยว ตกเก้าอี้ค่ะปุย เออ โอเคพริ้วอย่างนั้นเลยนะ

ก่อนคุณผู้ชมแบบว่าหูผึ่งอยากฟังแล้ว
วันนี้เราจะมาอัปเดตดวงระหว่างที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ

การงานความรักเขาเป็นยังไงบ้าง

สัปดาห์นี้เนี่ยก็อยากจะบอกนะครับว่า

จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเริ่มมีความอึดอัดแล้วก็ไม่สบายใจตลอด

แต่อยากจะบอกว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นที่ของเราแล้ว
ก็คือพูดง่ายว่าสัปดาห์นี้ในช่วงนี้ยังยังแบบไม่ค่อยดีอยู่

เอาเถอะแป๊บเดียวก็ผ่านวีคนี้ไปแล้ว

ที่เกิดปีฉลูนะครับในสัปดาห์นี้ก็ยังคงต้องเหนื่อยต่อเนื่องนะครับ

ผมก็อยากจะเตือนมาตลอดหลายสัปดาห์เนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ
แล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ขอให้ระวังเป็นหลักนะครับในเรื่องของข้อกระดูกนะครับ

คนที่เกิดปีขานนะครับก็เหน็ดเหนื่อยมาตั้งแต่สัปดาห์แรกนะครับ
จนมาถึงสัปดาห์นี้แล้วนะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยก็ขอให้ระวังรอบด้านนะครับ
ก็ขอให้ใช้วันดีนะครับในการที่จะไปคุยหรือไปประสานอะไรก็ตามแต่ที่เราเคยพูดกันมาตลอดนะครับค่ะ
ก็จะมีวันที่ดีนะครับมีวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็ สามสิบมีนาและวัน ที่สองเมษา วันเยอะอยู่นะครับมีสามวันเลยในสัปดาห์นี้นะครับ อ่า ค่ะ ค่ะ โอ้วันเยอะอยู่นะค่ะ อืม ต่อไปปีเถาะค่ะ ค่ะ เอ้า สามวันเชียว นะคะ พี่เถาะค่ะ ปีเถาะ นะครับก็ตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับก็มีความ

นะครับตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยอะไรๆก็ ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับแล้วก็สัปดาห์สัปดาห์หน้าไปเนี่ยก็คืออาทิตย์หน้าไป แฟนหรือสามีเนี่ยจะเริ่มเอาใจเรามากขึ้น อืม ค่ะ ก็ดีอ่ะต่อกันที่ปีมะเสงเลยดีกว่าค่ะพี่ หมอ โจ้ ครับ คนที่เกิดปีมะเสงนะครับในรอบสัปดาห์นี้ของคุณผู้หญิงเกิดพศสองห้าสามสองนะครับแล้วก็คุณผู้ชายเนี่ยรอบสองห้าสองศูนย์นะครับจะได้รับสัญญาณดีๆในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็มีการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆด้วย ในสัปดาห์นี้นะครับเหมือนกับว่าอาจจะมีเพื่อนโทรมาบอกค่ะ อืม

คุณผู้ชายนะครับแล้วก็ทำอะไรก็จะหงุดหงิดง่ายเอาเป็นว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยผมอยากให้ระวังเรื่องของการเสียทรัพย์เสียของรักด้วย นะครับก็เสียของรักก็อาจจะเป็นลักษณะหมายว่าบางคนอาจจะเลี้ยงหมาแมวเนี่ยบางคนอาจจะมีของ ที่รักมากอาจจะเสียหาย อ๋ออืม ทำใจแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเนาะ โอ เคค่ะ ปีมะแม่ค่ะค่ะ ใช่แล้วค่ะอะ ต่อ กันที่ปีมะแม่อืม ครับคนที่เกิดปีมะแม่นะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่สบายๆเรื่อยๆนะครับงานมาเงินมาแต่ก็ไปเร็วเหมือนกันนะครับเพราะว่าปีมะแม่เป็นคนที่เขาเรียกว่า ให้
อื่นยืมเงินง่าย เป็นคนที่ใจอ่อนก็คือต้องไปแบกรับภาระคนแล้วสุดท้ายต้องต้องชดใช้เอง นะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาพูดง่ายๆว่าถ้าคุณใจแข็งก็อยู่ครบ อืมค่ะ
จริงแล้วถ้ายืมแล้วคืนเนี่ยมันก็ไม่เสียความรู้สึกกันไงแต่ประเภทเพื่อนรักกันเลยยืมแล้วไม่คืน
เราไม่ได้ไปห่วงอะไรเขาแต่เราจะเสียความรู้สึก

ไม่คืนก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนอะแต่ว่ามันเสียความรู้สึกไง

ก็รักษาความสัมพันธ์กันให้ดีนะคะเรื่องเล็กน้อยแต่สร้างความเปราะบางได้ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาอัปเดตอีกสี่นักศัตริย์ที่เหลือกันต่อนะคะ